อะเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องแฉ

แฉพระเอกดังอักษรย่อปตค
ปตคมีนิสัยหน้าอย่างหลังอย่าง
เขาจะแฉกันเรื่องอะไรไปชมกันในช่วง

ก็พระเอกยิ้มกว้างอย่างปตคดรด.
และฉันจะย่อเพื่อปีเตอร์คอปไดเรนโดนี่แหละค่ะ
กับพฤติกรรมต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง
ที่หลายคนเห็นแล้วเป็นต้องอึ้ง
เห็นนอกบ้านสมาร์ทหล่อเท่ adventure แบบสุดๆ
แต่พอกลับบ้านมาพี่ปีเตอร์ก็เป็นแบบนี้
โอ้ยเป็นเอ็นดูพี่ปีเตอร์เขานะคะ
ที่ว่าหน้าอย่างหลังอย่างเนี่ย
ตอนหน้ากล้องทำงานยังหล่อเท
หลังกล้องกลับบ้านมาเป็นพ่อบ้านแผนกล้างจาน
กล้างยืนหนึ่งแบบนี้
ถ้าได้เป็นแฟนแล้วแล้วก็รักตายเลย